ท่านผู้ชมครับมีข่าวเศร้ามีเรื่องช็อกในวงการบันเทิงเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยคุณนุ๊กซี่อัญพัฒน์นะครับนางแบบสาววัยสามสิบสามปี
ซึ่งคือแฟนสาวของพี่ปลูแบ็คเฮดนะฮะเป็นนักร้องเพลงร็อกชื่อดัง
เสียชีวิตลงหลังจากที่พยายามต่อสู้รักษาโรคมะเร็งเต้านมอยู่นานพอสมควร

คุณนุ๊กซี่นะฮะซ้ายมือนะครับตอนที่ทำคีโม

แล้วตอนนั้นพี่ปูแบล็คเฮดยังช่วยแบตเตอเลี่ยนไทยศีรษะให้นะ
ซึ่งพี่ปูแบล็คเฮดจะดูแลอย่างดีมาก
คือถ้าใครติดตามไอจีของพี่ปูจะเห็นเลยว่าเขามีโมเมนต์น่ารักกันตลอดเลยสองคนนี้

พยายามต่อสู้รักษามะเร็งเต้านมนะฮะ

ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
แจ้งข่าวเศร้าข่าวร้ายนะครับ
โดยมีข้อความบอกว่าหนูเป็นห่วงพี่ที่สุด

หนูจะสู้กับมันจะอยู่ดูแลพี่อีกนาน
ก่อนจะบอกว่าหลับให้สบายนะ
สุดที่รักของพี่ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น
แล้วก็แท็กชื่อเอาไว้นะฮะ หลายคนก็ร่วมแสดงความ ใช่ค่ะ
เสียใจกันไว้นะครับล่าสุดวันนี้เมื่อช่วงเย็นมีพิธีสวด
ทองหลางนะฮะแน่นอนว่ามีบุคคลใน แวดวงบันเทิงหรือว่าวงการดนตรีเนี่ยไปแสดงความเสียใจกันเยอะแยะไปหมดเลย
เร็วจนเกินกว่าจะทำใจได้ก่อนหน้านี้คุณนุ๊กซี่มีภาวะแทรกซ้อนหลังจากไปให้คีโมครั้งล่าสุดเมื่อปลายเดือนมกราคม
กระทั่งเกิดริ่มเลือดอุดตันที่ปอดตลอดหนึ่งสัปดาห์เต็ม แม้ว่าจะหายใจติดขัดแต่ว่านุกซี่ก็สู้ตลอด
แล้วยังบอกว่าไม่ต้องบอกใครเพราะกลัวทุกคนเป็นห่วงพี่ปูบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานุ๊กซี่หมดลมหายใจนะครับช่วงนั้นพี่ปูเองก็ไปดูใจไม่ทันคือไปถึงภาพที่เห็นคือแฟนสาวตัวเองกำลังถูกปั๊มหัวใจอยู่สิบกว่าครั้งไปแล้วสุดท้ายก็สิ้นลมหายใจค่ะพี่ปูบอกว่าความจริงเนี่ยวางแผนที่จะจัดพิธีแต่ง
งานนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ไม่สามารถจัดกันได้ทันครับ เขาเคยพูดกับผมไว้ว่า ถ้าอยู่ในภาวะนี้ อย่าปล่อยให้เขาแบบรู้เรื่องแต่ทำอะไรไม่ได้ ให้ถอดท่อ แล้วปล่อยเขาไป
พี่ปูบอกว่าจริงๆถ้าหายก็อยากจะมีข่าวดีมีงานแต่งใช่ไหมคะ ก็เนี่ยครับก็ไม่
อันนั้นเป็นสิ่งที่พี่ปูคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ผมคิดไว้จริงผมคิดไว้ด้วยซ้ำว่าถ้าเขาอาการแค่ดีขึ้น
กว่านี้นิดนึง เพราะเขาพูดตลอดเวลาว่าเขาอยากมีงานแต่งงาน เล็กๆแบบไหนก็ได้เอาแบบเท่าที่ เอาแบบเท่าที่ อ่า กำลังได้
คุณนุ๊กซี่นี่ก็โด่งดังมาจากเรื่องของการเป็นพริตตี้ชื่อดังแล้วก็เป็นนางแบบชื่อดังนะฮะ

ก็คบหาเป็นแฟนกันมาห้าปี วางแผนจะแต่งงานหลังจากรักษามะเร็งหาย ใช่ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่พี่ปูบอกว่าจัดไม่ทันจริงนะครับ
เดี๋ยวจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่หนึ่งเมษายนนี้ที่วัดบึงทองหลางนะฮะ